มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่ทำให้เราได้รับทราบถึง
พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมโอสาธิราช

นั่นก็คือการที่องค์คมนตรีได้ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาล
สมเด็จพระยุพราชสนองพระราชปนิษฐาน
ของสมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ส่งให้ดูแลเอาใจใส่ประสบคณิกรให้ปลอดภัย

โดยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรี
และรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ
ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
เพื่อสนองพระราชดำริตามพระราโชบายของสมเด็จพระบรมโอสาธิราช
สยามกุฎราชกุมาร นายกกิติมศักดิ์มูลนิธิ
ในการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่ง
มาตรฐานสากลทั้งยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ
โอกาสนี้องค์คมนตรีเปิดอาคารโรงงานขาเทียมพระราชทาน
ซึ่งมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ได้คัดเลือกโรงพยาบาลชุมชนที่มีศักยภาพในงานด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู
เพื่อให้ผู้พิการในเขตอำเภอท่าบ่อและก็ในเขตพื้นที่ใกล้เคียง

ถือเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการให้ดีขึ้นครับ
โดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ
ถือว่าเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สองร้อย เตียงนะครับ
รับรองคุณภาพในระดับสากลนะครับ
มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาเฉลี่ยวันละ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย คน

บุคลากรทางการแพทย์ หกร้อยสามสิบหก คน
มีศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยสูงขึ้น
และก็ครอบคลุมในภาวะเจ็บป่วย
เฉพาะด้านมากยิ่งขึ้นด้วยครับ